แขกรับเชิญของเราเป็นเซียนหยกเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อันนี้เขาเรียกว่าคงทิวเอาไว้สื่อสารกับสวรรค์
อันนี้อายุประมาณ เจ็ดแปดพันปี
โอ้โห อันนี้คือเขาเหมือนกันนอนแล้วก็ ตวัด อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อันนี้จากราชวงศ์ถัง
เคยขออะไรจากหยกแล้วได้ตามที่ขอบ้างไหม
มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้นที่ชาวบ้านเชื่อกันนะครับว่า
ทำให้คนนั้นรอดตายถึงสามสิบสองคนนะครับ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มครึ่ง